คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าในวงการนะคะมีคนเยอะแยะมากมายแต่จะให้จำได้มันต้องมี character
เหมือนแจ๊กกะลีนเนี่ยงานที่จำได้คือ
คือต้องหน้าม้า ใช่อะไรอย่าง หน้าม้าผมบลอน

แซวเล่นเดี๋ยวไปต่อไม่ได้อะต่อเลยค่ะ

มันต้องมีคาแรคเตอร์นะที่จำได้

ลูกคอลูกคอ ชื่อนี้การันตีเลยนะคะคุณภาพเรื่องเพลง
แต่เอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่แพ้เสียงเพราะของพี่จินก็คือ

ที่ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านมากี่ฝนกี่ทศวรรษนะ
จินตลาภูลาภก็ต้องอยู่ในลุคผมหน้าม้าตลอดไป
ต้องบอกว่านี่คือทรงผมที่เจ้าตัวนั้นทำมาตั้งแต่อัลบั้มแรกนะคะ
ผ่านมาก็ สามสิบห้า ปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อสักครู่ลูกคอไงลูกคอ อัลบั้มอัลบั้ม

อาจจะมีหลายคนพาพี่จินไปปรับโฉมปรับลุคนะคะ
คือพี่จินแกผมสั้นนะเท่าหูตลอดเลย
แต่หลังก็มีแบบว่ามีผมยาวมีเปลี่ยนทรงบ้าง
พี่จินบอกว่าโอ้มันบอกคืนอะ
แมนมันบ่ได้มันบ่ได้มันบ่คือ เออนะคะ พี่จินก็เคยสัมภาษณ์เอาไว้ว่าทรงนี้แหละที่ไม่เปลี่ยน
เพราะว่าเข้ากับตัวเองที่สุดแล้ว ทำแล้วมันหน้าเด็กอะคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมอะเออนะคะแต่ถามว่าเปลี่ยนไหม น่ารักนะตรงเนี้ย
จินว่าก็เคยเหมือนกันแต่ว่าไปไม่รอดนะจ๊ะ
ลูกทุ่งสาวอีกคนละกันจดจำทั้งภาพลักษณ์แล้วก็โซโลแกนค่ะ
พูดปุ๊บรู้ปั๊บสั้นเสมอหู
เออให้เรียกหนูใบเตยอาสยามนี่เองนะคะคาแรคเตอร์สุดแซ่บเลยจ้ะ
ตั้งแต่ประเดิมอัลบั้มแรกนะคะกลายเป็นภาพจำที่แฟนเพลงของเธอนั้น
จำจนถึงทุกวันนี้เลยสั้นเสมอหูค่ะก็คือเสื้อผ้าที่เธอใส่โชว์นั่นแหละค่ะ
แต่ละชุดนะกางเกงใบเตยโอ้โหสั้นแล้วสั้นอีก
คือยุคแรกตอนใบเตยออกอัลบั้มหลายคนก็เมาส์กัน
บอกว่าเอ๊ะนี่ชุดนักร้องหรือว่าชุดว่ายน้ำกันแน่
เขาบอกว่าเป็นชุดแบบเผยเรียวขายาว
แล้วก็ความฮอตของชุดสั้นเสมอหูของใบเตยนี่แหละ
แต่ละชุดบอกเลยว่าเป็นกระแสตลอดเลยนะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยแต่งตัวโชว์แต่ละทีเนี่ยชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลยมันไม่เหมาะหรือเปล่านู่นนี่นี่นั่นนะคะ
แต่ว่าค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงาน เป็นนักร้องคุณภาพเอาเสื้อผ้าก็ไม่เกี่ยวจ้า จริง
กลายเป็นว่าชุดสั้นเสมอหูของใบเตยเป็นที่ยอมรับนะคะกลายเป็นภาพจำของตัวเธอได้อย่างดีเลย
ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วแต่พอกลับมาทำงานคุณผู้ชมค่ะนี่ผลงาน

สุดยอดไปเลยค่ะ ไม่สั้นเสมอหู อย่าเรียกหนูใบเตยไปฟังเสียงค่ะ ค่ะ
ที่สุดทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้จริงค่ะทิ้งไม่ได้จริงก็เป็นเป็นเรื่องของเป็นสไตล์เราแหละเอาจริงแล้ว
คุณสามีก็เห็นแรก ๆ ก็อุ๊ย แต่เขาก็รู้ว่าโอเคแหละเราคือคือใบเตยเนาะแล้ววันนี้ในส่วนของการทำงานนางนางไม่ค่อยว่าอะไรเพราะว่าชีวิตจริงแต่งยิ่งกว่านี้อีก ก็ ยิ่งกว่านี้อีก
แบบว่าโหแบบตกใจเหมือนกันว่าเออขนาดนี้คงไม่ได้เห็นเมียใส่อะไรอย่างนี้นานมาก
มาเลยกับพร้อมเสื้อคอเต่าคุณผู้ชมเอาจริงนะ
หลายคนอาจจะไม่สังเกตแต่เราไปสัมภาษณ์นางบ่อยไง
เราก็เลยแบบสังเกตเอ้ยคอเต่าตลอด

จริง คาแรคเตอร์นางนะบอกคาแรคเตอร์

ต้องให้อบอุ่นตลอดเวลาไงคุณผู้ชมค่ะ
นะดูนะเขามีหลากสีสันนะคะคุณผู้ชม
แต่เราเจอแซคทำข่าวแซคบ่อยเลยบอกว่ามันคุ้นตามาก
จนรู้สึกอุ้ยคาแรคเตอร์นี่แหละมันชัดเจนเลย
แซคชุมแพรไหนอะแซคชุมแพรคอเต่าไง

งานนี้คุณผู้ชมที่ล่าสุดที่ไปเจอนะคะ
ก็แซคเดินมาก็อ้าวลูกคอเต่าอีกแล้ว

ด้วยความที่เขาว่าเขาเป็นคนตัวเล็ก
การที่มีคอเต่าอันนี้ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
เต่ามันก็จะทำให้แบบเราดูสมาร์ทขึ้น

แต่ว่าไปมาก็กลายเป็นภาพจำนะคะ
ก็คือไปงานออกงานก็คือสุภาพเลยเห็นไหม

แซคเขาน่ารักนะข้างนอกใส่อะไรก็ไม่รู้แหละ

คีฟลุกนะคะน่ารักมากนะคะ